สวัสดีครับสัปดาห์นี้ยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
เรื่องของสภาพอากาศร้อนรวมไปถึงภัยทางธรรมชาติ
ที่ยังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่อง

สะสมความร้อนสะสมความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากมีปัจจัยสำคัญ
อากาศเย็นมีการแผลลงมาเนี่ยนะครับ
ประทะกันก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้

สถานการณ์สภาพอากาศปัจจัยต่างที่ว่าไว้

นี่คือการคำนวณในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
ก็จะพบว่าในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา
ฝนมีการเข้ามาฉลับนิดเท่านั้น

แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเท่านั้น
ส่วนภาคอื่นอย่างเช่นภาคอีสานภาคกลาง
ยังคงต้องสะสมความร้อนอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองสีม่วง
ก็คืออากาศเย็นจะสังเกตว่าค่อนข้างที่จะจาง
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอีกหนึ่งระลอก

แล้วก็มีโอกาสที่จะแผ่ลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แบบนี้เองในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จะเป็นจุดที่มีการเจอกันระหว่างลมสองกระแสลม
เป็นกระแสลมที่มาจากทางฝั่งจีน

จุดดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับถ้าหากความชื้นมากพอ
กระแสลมแรงที่เอาความเย็นมาด้วยนะครับมาเจอกันตรงนี้
ก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้

แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของลมแรงลูกเห็บนะครับ
รวมไปถึงอันตรายต่างที่มาจากฟ้าผ่า

กระแสลมในบริเวณที่มาจากทางตอนบนจากจีน
จะค่อยมาแรงมากขึ้นเรื่อย
จะมีการมาหมุนวนแถวบริเวณอ่าวตังเกียแบบนี้
แล้วก็จะเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์
เพราะว่าเป็นการคำนวณระยะไกล

เรื่องของคลื่นนะครับจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับคลื่นลมยังคงสงบในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับจะเริ่มมีความแรงเกิดขึ้นเพราะว่ากระแสลมหนาวซึ่งเป็นกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับมีความแรงขึ้นดังนั้นช่วงสุดสัปดาห์น่าจับตา
นะครับในพื้นที่ภาคอีสานส่วนตอนกลางก็มีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้นด้วยนี่คือการคำนวณสภาพอากาศที่จะต้องเจอหลังจากนี้เป็นต้นไปแต่ว่าช่วงนี้ก็คงต้องเตรียมรับมือกับอากาศที่ร้อนแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ